ทีนี้คุณผู้ชมคะเราอยากดูบรรยากาศ
เตรียมความพร้อมในการจัดพิธีไว้อาลัย

ว่าช่วงเที่ยงแบบนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้อยู่ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณกริตภัทรผิวรมน
รายงานมาจากคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ไว้อาลัย
ของคุณแตงโมพัทรธิดาหรือคุณแตงโมนิดา
นะครับนางเอกในความทรงจำของทุกคน
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้า
คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะครับเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง
ซึ่งทางด้านในเนี่ยจะเป็นโถงขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้คนได้จำนวนมากเลยนะครับ
พอเราเข้ามาที่งานแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับว่าจะมีจุดลงทะเบียนนะครับ
ซึ่งจะมีสำหรับแขกแขกนะครับแล้วก็แฟนคลับรวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
จุดตรงนี้นะครับเดินเข้ามาแล้วนะครับสิ่งแรกที่แขกที่มาร่วมงานจะต้องทำเลย
หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะมีสถานที่นะครับเอาไว้รอผลนะครับ
อยู่ทางด้านในมีเก้าอี้จัดเตรียมไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ

ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีสื่อมวลชนนะครับทยอยมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากแล้ว
นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการ สัมภาษณ์ต่างๆเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้เลย
จัดแสดงเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับ
เป็นซุ้มรูปของคุณแตงโมที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามครับ
รูปคุณแตงโมเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีทั้งหมดสามรูป
มาจัดตกแต่งไว้พร้อมกับนำดอกไม้สีขาวเนี่ยมาประดับตกแต่ง
ซึ่งตรงนี้นะครับนอกจากจะได้จัดขึ้นไว้
เพื่อแสดงความระลึกถึงความสวยงามของคุณแตงโมแล้ว
นะครับก็ยังเตรียมไว้สำหรับให้แขกที่มาร่วมงานเนี่ย
สามารถมาถ่ายรูปที่จุดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับจากการสอบถามข้อมูล
ซึ่งบริเวณชั้นสามนะครับจะเป็นห้องประชุม
ได้ถูกจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงามเมื่อคืนนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้นะครับจะไม่มีการซักซ้อมพิธีการใดๆแล้วนะครับ
เหลือเพียงตรวจเช็คความเรียบร้อยในพื้นที่
ก่อนที่แขกที่มาร่วมงานเนี่ยจะทยอยเดินทางมาในช่วงเย็นนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับ
บริเวณตรงข้ามของคริสตจักรนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องที่จอดรถเพิ่มเติมนะครับ
สำหรับแขกที่คาดว่าจะมาร่วมงานเป็นจำนวนมากในช่วงเย็นครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ในคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตอนนี้นะครับ

ซึ่งจะเป็นพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมพัตรธิดานะครับ
ว่าจะมีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยแหละครับ

รายงานจากคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพครับ

บรรยากาศนี้เราจะเกาะติดตลอดทั้งวันให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ